ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมแหมต้องยังจำชื่อนี้ได้

นายชัยรัฐยอดพรม ไม่คุ้นเท่าไหร่
ปู่มหาหมุณีอริยดาบท อันนี้คุณละ
พ่อปู่มหาหมุณี ปู่มหาหมุณี
เขาก็ห่างหายจากหน้าของข่าวสารไปสักพักหนึ่ง พักหนึ่งค่ะ
ก็ไม่รู้ยังไงนะครับไปไปมามาเนี่ย
ไปมีวิวาทะมีเรื่องมีราวกับฝั่งของหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ผ่านทางโลกออนไลน์ทางไลฟ์ทางอะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมด
ค่ะ แต่นี่คือภาพล่าสุดวันนี้
นี่คือภรรยาของหมอปลานะฮะคุณน้ำฟ้า

โอ้โหแล้วเดี๋ยวเขาไปเจอกันที่โรงพงโรงพักนะ

คือไม่ถึงขั้นตีกันแต่ก็แหม

เอาย้อนย้อนดูที่มาที่ไปหน่อยกันแล้วกัน

ฝั่งหมอปลามือปราบสัมภเวษี

ความจริงเนี่ยหมอปลาเองเนี่ย

กล่าวหาต่อว่าพาดพิงตลอด

ใส่ร้ายป้ายสีตลอด
อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ

แต่กลับถูกต่อว่าพาดพิงตลอด

เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนไปด่าเขาก่อนนะคลิปผมก็มีเพราะคลิปผมเพิ่งสร้างเมื่อเดือนมกรานี่เองนะครับย้อน

รู้สึกสะอิดสะเอียนนะครับรู้

เรื่องพรานเก่งมึงก็ไปโกหก

ไม่เคยไปนินทาใครลับหลังอยู่แล้ว นะลองไปถามก่อนที่จะเกิดเรื่องดู
นี่ฮะคือนอกจากบอกว่าหมอปลาไม่เคยช่วยเขาแล้วเนี่ย
ยังบอกว่าเขานี่แหละช่วยหมอปลามาก่อนด้วยซ้ำ

ขณะที่หมอปลานะครับหมอปลาก็ไลฟ์ชี้แจงเหมือนกันนะครับ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ย สงสาร นายชัยรัฐหรือว่าปู่มหาหมุณี
กับภรรยาของปู่มหาหมุณีนะเคยโอนเงินไปช่วยเหลือ
ทั้งที่ผ่านมาปู่มหาหมุณีเนี่ยพูดถึงหมอปลาในทางไม่ดีมาโดยตลอด
แต่ก็ไม่อยากใส่ใจนะแต่วันนี้ไปแจ้งความแล้วนะฮะ
แต่ฟังคลิปนี้ก่อนที่หมอปลาเนี่ยได้ไลฟ์เอาไว้นะครับ ช่วงที่เขามีปัญหากับหลายคนเขาถึงขั้นจะฆ่าตัวตาย เมียผมสงสาร ก็เลยโอนตังไปให้หนึ่งหมื่นเป็นค่าเช่าบ้งเช่าบ้านอะไรบ้าง ทั้งๆที่ ก่อนที่โทรไปเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อนะว่า
เราจะโอนให้เขา แต่ด้วยคำว่าเป็นมนุษย์ มนุษย์ซึ่งถูกกระทำหลายๆคนและไม่มี แทบจะไม่มีที่ยืนในสังคม
ครั้งที่สองเนี่ย เมียผมเนี่ยโทรไปหาเขา
เพราะตอนนั้นผมมีประเด็นเรื่อง เสียงพ่อแก่
ก็โทรไปถามว่ามันเสียงอะไรเพราะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้
เราก็แค่ถามว่าเฮ้ยนี่มันคือเสียงเขาเรียกว่าเสียงอะไร
โทรถามพี่นะครับ เรื่องแค่โทรถามว่าเสียงอันเนี้ย
คือเสียงพ่อแก่อันไหน อันนี้เขาบอกกับนักข่าวช่องนึงว่า นี่คือบุญคุณ ผมไม่เคยเจอ นี่ฮะเขาก็หลายรอบนะผ่านทางสังคมออนไลน์
ก็ใช้คำว่าไลฟ์มาไลฟ์กลับไม่โกงค่ะไลฟ์โต้กันไปกันมาก็เป็นของปู่มหามุนีบ้าง แล้วก็หมอปลากับฝั่งของคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาบ้างนะคะ จนสุดท้ายแล้วเอาพอเลิกอยู่ในโลกออนไลน์แล้วไปเจอกันในโลกจริงเลย
ดีกว่าครับคุณน้ำฟ้านะคะวันนี้นำหลักฐานลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนสอนอตลิ่งชันขึ้นโรงพักเลยค่ะ
บอกตำรวจเชิญตัวปู่มหาหมุณีมาสอบสวนหน่อยนะ
แล้วขอให้ประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบมารับตัวไปด้วย
โดยงานที่ว่าคือให้มารับตัวไปบำบัดรักษา
เพราะเชื่อว่าปู่มหาหมุณีน่าจะมีอาการป่วยทางจิตเวท
ถ้าปล่อยไว้จะเป็นภัยต่อสังคม
คุณน้ำฟ้าบอกว่าจริงที่มาลงบันทึกประจำวันวันนี้เนี่ยนะ
มาเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็หมอปลา
บางครั้งเนี่ยด่าลามปามถึงขั้นบุพการี
ทั้งทั้งที่อันนี้คุณน้ำฟ้าพูดนะทั้งที่ตัวเธอกับหมอปลาเนี่ย
ถือว่าเป็นคนที่มีบุญคุณกับปู่มหาหมุณีด้วยซ้ำไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
ไม่ได้สนิทกันแต่ก็อุตส่าห์โอนเงินช่วยเหลือไปหลายครั้ง
เพราะปู่มหาหมุณีมาอ้างบอกว่าอยากจะนำเงินไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูกชายบ้างล่ะ
เธอบอกเธอไม่ได้พูดกล่าวอ้างลอยนะเธอมีหลักฐานด้วย
มีหลักฐานเป็นแชทที่ปู่มหาหมุณีทักมายืมเงิน
แล้วก็มีหลักฐานเป็นสลิปโอนเงินหนึ่งหมื่นสองพันบาทด้วย
แต่เธอบอกว่าไอ้ที่มีหลักฐานในเครื่องมือถือปัจจุบันเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แต่ก่อนหน้านั้นโอนให้ไปเยอะประมาณสักห้าหมื่นกว่าบาทได้
หลักฐานหรือสลิปเนี่ยมันอยู่ในมือถือเครื่องเก่า

แล้วคุณน้ำฟ้าบอกด้วยว่าไม่ได้อยากมาแจ้งความหมินประมาทปู่มหาหมุณีนะ
เพราะเชื่อว่ามันมีสาเหตุอยู่ที่อยู่ปู่มหาหมุณีออกมาไลฟ์ด่าเธอกับหมอปลา

อันนี้คือแชทที่เธอเอามายืนยันว่าเนี่ยปู่มหาหมุณีทักมาขอยืมเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจริงๆ
ที่บอกว่าไม่เคยยืม ไม่เคยให้
อะเนี่ยมีทั้งแชทมีทั้งสลิปเลย

ทีนี้สำหรับสามเหตุผลที่คุณน้ำฟ้าเชื่อว่าปู่มหาหมุณี ไลฟ์ด่าเธอกับหมอปลาก็คือ
อันดับแรกน่าจะอยากได้ยอดวิวยอดไลฟ์ในโซเชียล
อันดับสองน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านกกอก

เขาเคยไปอยู่ปู่มหาวันนี้เขาเคยไปบ้านลุงพลอยู่
ค่ะเขาบอกว่าตั้งแต่ที่เธอกับหมอปลาตัดสัมพันธ์กับลุงพล

ตั้งแต่นั้นแหละอยู่ปู่มหาหมุณีก็มาไลฟ์ด่าเธอกับหมอปลา

แล้วก็ข้อที่สามก็คือเพราะเธอกับหมอปลาไม่ให้ยืมเงินแล้ว

มาขอมาขอมาขอมีหลักฐานในการที่ว่า
มาขอมีเสียงมีอะไรหมดเลยค่ะ

ค่ะหมื่นสอง ที่เรามาวันนี้คือไม่ได้จะมาทวงเงินแต่จะพาเขาไปรัก ไม่ใช่จะพา
ไปรักษาค่ะถ้าทวงเงินคงทวงแต่สามปีที่แล้วเขามี

อย่างนั้นเพราะเราเห็นว่าบางทีเขาเดือดร้อนแต่ทีเนี้ยเขามาให้ร้ายทุกวัน
ทุกวันให้ร้ายเสร็จด่าเสร็จด่าพ่อล่อแม่แล้วก็ลบคือใจเขาใจเราอะคือ
จะถามว่าด่าเพื่ออะไรช่วยแล้วด่าแล้วด่า
เพื่อจะเอายอดคนดูเนี่ย เริ่มด่าช่วงนี้ใช่ไหมครับ เออด่ามานานแล้วค่ะตั้งแต่ที่เราออกมาจากกกอก
แล้วยิ่งมาหาว่าเราบูลลี่เด็กเราไม่เคยเอ่ยถึงเด็กนะ
ด้วยความเคารพไม่มีค่ะ ก็อ้างว่าเอาลูกเขานู่นนี่นั่นซึ่ง
ดูคลิปได้นะคะถ้ามีมาฟ้องดิฉันได้เลย ทีนี้มา

พอคุณน้ำฟ้าลงบันทึกประจำวันเสร็จปุ๊บ ไปบ้านปู่มหาหมุณีเลยค่ะ
ไปพร้อมกับตำรวจสอนอตลิ่งชันนั่นแหละ อยู่ที่ซอยบรมราชชนนียี่สิบ
จะไปทวงหนี้ตามที่ก่อนหน้านี้ปู่มหาหมุณีเคยไลฟ์ไว้บอกว่า
อยากจะได้เงินก็มาทวงสิมาทวงที่บ้านเลย ครับ
ไปเลยค่ะไปพร้อมกับตำรวจไปถึงหน้าบ้านคุณน้ำฟ้าก็ตะโกนเรียกปู่มหาหมุณีเลย
เอาออกมาสิมาถึงบ้านแล้วมาคุยกันหน่อยมาเคลียร์ใจกันเลย
ปรากฏว่าไม่มีใครเปิดประตูให้ก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะไม่อยู่บ้านนะ
ทีมข่าวเราโทรหาปู่มหาหมุณีเลยบอก ปู่ปู่อยู่บ้านไหมอะ
บอกอยู่อยู่ในบ้านนี่แหละแล้วทำไมไม่ออกมายังไม่พร้อม
ก็รอก่อนเดี๋ยวพร้อมแล้วออกไปถ้ารอไม่ไหวก็กลับไปก่อน
แล้วทิ้งท้ายบอกฟังภาษาคนให้รู้เรื่องด้วยลองฟังหน่อยไหมลองฟังหน่อยไหม
ดีฮะ ปู่จ๋าปู่ไอ้ปู่ปู่อยู่บ้านไหมครับ อ้าวมึง อยู่ครับอยู่อยู่
พอดีเมื่อกี้มันมีคนมาหาปู่หน้าบ้านทำไมทำไมเราถึงไม่ออกมาครับปู่
อ๋อครับผมต้องต้องรอก่อนนะแป๊บนึงรอได้ไหมฮะรอก็ต้องรอนะฮะเออเพราะว่านะครับคุณมาคุณก็ต้องรอให้

ครับผม หมายถึงว่าไม่ได้อยู่บ้านเหรอคะ
กำลังเข้ามาหรือว่ายังไงอะคะ ภาษาคุณไม่รู้เรื่องเหรอครับ บอกว่ารอหน่อยได้ไหม กี่โมง
กำลังเข้าไป เออภาษาคนนะเนี่ย แล้วก็กลับไปเลยจบ คือ
แค่นั้นแหละไม่ต้องคุยโอเคครับคือว่าเขาจะมาเจรจาคือ
คือตัวปู่เองพร้อม รู้เข้าใจรอผมหน่อยดิรอหน่อยได้ไหม คุณภาคภูมิเข้าใจไหม
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะฮะแล้วก็สื่อมวลชนอีกหลายสำนัก
คือความจริงสื่อมวลชนเวลาที่เขาไปทำข่าวก็จะต้องเคารพแล้วก็ให้เกียรติแหล่งข่าวอยู่แล้ว
ใช่ไหมฮะจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตในการที่จะให้ข้อมูลหรือให้เข้าไม่ให้เข้าสถานที่ต่างเนี่ย
ก็รอ ส่วนมากแหล่งข่าวเขาก็จะให้เกียรติสื่อมวลชน ก็จะพูดจะคุยบอกกันดีๆอะใช่ไหม ค่ะ
อันนี้ดีอันนี้คือดีไหม ก็ไม่ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ผมก็ฟังไม่ค่อยได้ยิน อะ
คือเอาเป็นว่าจับใจความได้ว่าเอารอหน่อยรอหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวกำลังเข้าไป
นี่คือสิ่งที่ปู่มหาหมุณีสื่อสารออกมา คุณน้ำฟ้าก็รอนะคะ ครับ ถ้าจะพูดแบบคุณอรัชพรก็ได้ใช่ไหม นะคะ
ถ้าจะพูดแบบคุณอรัชพรบอกก็ได้ รอหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ครับ ว่า ค่ะ
คุณน้ำฟ้าก็รอจริงบอกให้รอรอก็ได้เป็นฝ่ายมาหาก็รอก็ได้รออยู่ชั่วโมงนึงค่ะ
บอกว่าอ๋อปู่มหาหมุณีอยู่ที่นี่ที่สอนอตลิ่งชัน มาโรงพัก
แล้วออกจากบ้านไปตอนไหนอะปีนออกหลังบ้านค่ะครับแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาสอนอ
ก็เลยถามเอ้าแล้วคือทำไมไม่ออกมาเจอกันที่หน้าบ้านอุตส่าห์ไปถึงที่บ้านแล้วอืม
มหาหมุณีแกมีเหตุผลนะบอกว่าเป็นกังวลว่าจะถูกทำร้ายเลยหนีออกมาก่อน
เหรอเออก็มาโรงพักก่อนแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเหมือนกันครับ
ว่าจะให้ความร่วมมือเรื่องการตรวจสารเสพติด แล้วก็ให้ตำรวจตรวจตรงนั้นเลย
สารเสพติดสี่ชนิดยาบ้ายาอียาเคกัญชาที่มาลงบันทึกประจำวันและให้ตรวจ
เพราะว่าคุณน้ำฟ้าเนี่ยเหมือนกับลงบันทึกประจำวันแล้วบอกไว้ว่าเขามีสารเสพติดในร่างกาย
อืมปรากฏว่าตรวจแล้วไม่เจอสารเสพติดชนิดไหนเลยนะคะจะ
ยาบ้ายาอียาเคกัญชาไม่มีเลยอืมเจ้าตัวบอกว่าอ่าตรวจเสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่เจอนะงั้นเดี๋ยวแจ้งความฟ้องกลับคุณน้ำฟ้าก็แล้วกันอืม
เพราะคุณน้ำฟ้าลงบันทึกประจำวันไว้ว่าผมมีสารเสพติดแบบนี้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงกัน อ่า
แจ้งความกลับนะและไอ้เงินหนึ่งหมื่นสองพันบาทอะเดี๋ยววันนี้คืนให้หมดเลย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
บริสุทธิ์แล้วถูกไหมตอนนี้ผมเสียหายไปแล้วเพราะผมมีบริษัทนะครับผมอยู่ค่ายเพลงผมเป็นนักแสดงผมเป็นนักร้องนะครับ
ทีนี้ผมก็จะใช้สิทธิ์ในการปกป้องสิทธิ์ของผมบ้าง
ไปด่าทอเขาก็คือถ้าสมมุติว่าไปด่าทอเนี่ยผมบอกเลยผมไม่ได้ด่านะครับ
เพราะว่าในโลกโซเชียลเนี่ยผมด่าก็เล่นกันสนุกทุกคนรู้คนทั้งประเทศรู้อยู่แล้วนะครับ
แต่ถ้าผมไปด่าเขาจริงๆทำไมสังคมต้องคิดนะเฮ้ยถ้าเขาด่าจริงๆทำไมไม่ไปแจ้งความล่ะ
มาหาผมทำไม ถูกไหมเออผมเนี่ยไม่เคยเลยนะใครมาด่าผมถามท่านเนี่ยผมมาผมมาแจ้งความกับท่านสามคดีแล้ว
ด่าผมผมไม่เคยไปว่าเขาไม่เคยไปบ้านเขาไม่เคยไปอะไรผมมาหาตำรวจเลย
คือพี่มองว่าวันนี้ที่ไปเป็นการคุกคาม อ่า ครับผม ครับผมเพราะว่าถ้าถ้าในกรณีบอกว่าจะไม่ความไม่ได้
คือคุณมาคุณต้องมาบริสุทธิ์ใจนะครับไม่ใช่พาคนมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
หรือว่าคุณพาคุณมากันแค่สองคนนักข่าวมาก็พอแล้วผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยครับ
คือเรื่องเงินก็คือยืมจริงเดี๋ยวคืนให้ค่ะแต่เรื่องที่เคยไปด่าเขาเนี่ยอันนี้คือการแสดง
อันนี้งงคือยังไงนะคือคนทั้งประเทศรู้ว่าด่ากันสนุกเนี่ยเหรอคะ
คือผมก็รู้จักเพื่อนพี่น้องหลายคนก็เป็น นักร้องดารานักแสดงบุคคลในแวดวงต่างในสังคมออนไลน์
เขาไลฟ์ ด่ากันนะ มีการ แสดงแบบว่าไปด่าคนอื่นนะ
อันนี้อาจจะเป็นวิถีการแสดงของเขาแล้วก็แล้วแต่
แต่คุณน้ำฟ้าก็มาแจ้งความจริงนะ
ก็ให้คุณตำรวจเป็นคนเป็นคนไกลเกลี่ยเป็นคนพูดคุยกันแล้วกันเนาะว่าตกลงมันมันยังไงมันได้ไหมนะ
ก็พอภรรยาหมอปลาไปที่บ้านของในปู่มหาหมุณีแล้วไม่เจอเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าเขามาโรงพักเนี่ยนะ คุณน้ำฟ้าก็เลยมาที่โรงพักนะครับทุกผู้ชมครับ
พนักงานสอบสวนก็เลยบอกอ่างั้นก็ลองคุยกันก่อน ลองเจรจากันก่อนกันแล้วกันนะครับ
สุดท้ายเนี่ยนะครับหลังจากที่ได้พูดคุยกันนะครับได้เจรจากันนะครับท่านผู้ชมครับ
ในห้องสอบสวนของพนักงานสอบสวน ในปู่มหาหมุนี ยอมคืนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ที่ส่งไลน์ไปไปติดต่อขอยืมจากหมอปลาและคุณน้ำฟ้านะครับ
โดยได้ให้เจ้านายเนี่ยของในปู่มหาหมุณีเนี่ยโอนเงินมาให้ นะครับ
นี่ฮะเขาก็โอนมานี่เดี๋ยวนี้เราสังคมไร้เงินสด

ไม่ต้องค่ะโอนกันตรงนั้นเลยสแกนพร้อมเพลย์อะไรก็ว่ากันไป

ส่วนเรื่องที่มีการไลฟ์เฟซบุ๊กด่าหมอปลากับคุณน้ำฟ้า

นี่เห็นไหมฮะเมื่อสักครู่นี้ ในปู่มหาหมุณี

จากนี้ไปผมจะไม่ไลฟ์ด่าไม่พาดพิงอะไรอีกแล้ว
นี่ฮะ เดี๋ยวฟังดูครับ

ถ้าเกิดที่ผมไลฟ์สดหรือทำอะไรก็แล้วแต่

ก็คือพูดง่ายถ้าผมไลฟ์สดนะ
หรือไปว่า พี่เคยปรารถนาอะไรไม่ดีกับเราป่ะ

ยนะ แล้วที่เราทำรู้สึกยังไงกับพี่พี่ผิดอะไร
ผมไม่รู้ว่าพี่ผิดอะไรแต่ผมรู้อย่างเดียวคือ

ไปแจ้งความเลย ถ้าหลังจากวันนี้ฟังหลังจากวันนี้ถ้ามีด่าอีกทำ

พี่ผมขอโทษนะ ขอสักทีนึง

หลังจากนี้ไม่มีพูดถึงกันแล้วนะ พี่ฟ้าผมขอ ห้ามพูดถึงอีกนะ

แต่ลูกน้องพี่ด่าเมียผมลูกผมผมแจ้ง อ่าอ้าว นี่

ก็เนี่ยเป็นภาพที่
หลังจากที่ออกมาจากข้างใน
เดี๋ยวเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอย่างนี้ก่อนนะครับ
เอาเป็นว่าพอเขาเคลียร์กันข้างในเสร็จเนี่ยนะครับ
ระหว่างคุณน้ำฟ้า แล้วก็ในปู่มหาหมุณี

หลังจากนั้นในปู่มหาหมุณีก็จะกลับบ้าน นะฮะ ค่ะ
ก็เดินออกไปจากโรงพักออกไปด้านหน้า
ปรากฏว่ามีโจทย์คนอื่นเนี่ยเขามารออยู่
มียูทูบเบอร์คนนึงบอกว่าเคยมีปัญหากับปู่มหาหมุณี
ไปชี้หน้าไปด่าทอแล้วก็มีเหตุการณ์ชุลมุนตรงนี้เกิดขึ้นครับ
ก็เท่ากับว่าทีแรกตำรวจก็จะพาไปส่งที่บ้านนะฮะ ค่ะ
ก็ต้องพากลับเข้ามาด้านในก่อนนะครับ
รอให้ข้างหน้าเนี่ยสงบสักพักหนึ่ง

ไม่เกี่ยวคุณน้ำฟ้าก็ไม่เกี่ยวคุณน้ำฟ้าก็ไม่เกี่ยวคุณน้ำฟ้าก็ไม่เกี่ยว

ปู่มหาหมุณีเขาเลยมารออยู่นะครับ

ปู่มหาหมุณีกับภรรยากลับบ้าน

แต่เขาก็สัญญิงสัญญาอะไรกันระหว่างปู่มหาหมุณี
กับทางฝั่งของคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาไปเรียบร้อยแล้ว

ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายนึงเขาเสียหายจากการพูดจาของเรา